มาดูความคืบหน้าเรื่องของน้องน้ำกันหน่อยค่ะ

เรียนอยู่ป๑โรงเรียนวัดบางฉลง

ช่วงบ่ายของวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
น้องน้ำอยู่โรงเรียนแล้วก็ป่วย

ทางคุณครูก็เลยพาไปส่งอนามัยที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนมากที่สุด
ก็คืออยู่ห่างจากโรงเรียนไปประมาณห้าร้อยเมตร
ก็คือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบางฉลง
พอไปถึงเนี่ยน้องน้ำก็อาการค่อนข้างหนัก
คือตัวซีดตัวเย็นไปหมดนะคะ
แล้วก็ทางโรงเรียนพยายามติดต่อคุณแม่ของน้องน้ำคุณแม่ของน้องน้ำ

แล้วก็พอถามทางพยาบาล
บอกว่าถ้าเกิดจะย้ายไปที่โรงพยาบาลได้ไหม

เพราะต้องมีผู้ปกครองเซ็นถึงจะย้ายน้องไปได้
ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำเซ็น

พยาบาลก็บอกว่าประเมินอาการของน้องน้ำแล้ว
ไม่ได้อยู่ในข่ายฉุกเฉิน
อยู่ในข่ายที่สามารถรอการรักษาได้

รออยู่แบบโอ้โหสี่ชั่วโมงคุณภาคภูมิ ครับ

ก็ตั้งใจจะไปโรงพยาบาลบางพลี

บอกว่าคนขับรถเป็นทันตแพทย์
เขาก็ไปส่งแค่หน้าปากซอย
แล้วก็ให้คุณแม่กับน้องน้ำเรียกแท็กซี่

รอการชนะสูตรศพน้องน้ำก่อน
แล้วก็พร้อมจะให้ความเป็นธรรมนะคะ

บอกว่าชวนไปเที่ยวด้วยเนี่ยค่ะ

ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ

หนึ่ง เด็กปหนึ่งเพื่อนน้องน้ำก็บอกว่า

เพราะปวดท้องจนทนไม่ไหว

น้องเป็นอะไรคะหนูรู้ไหม

ค่ะ เออไม่รู้ แล้วรู้ได้ไงว่าไปสวรรค์คะ

ไม่อายใช่ไหมลูก

รักน้องน้ำเพชรไหมคะ รักค่ะ
เป็นอะไรรู้ไหม ปวดท้อง

ท้องค่ะแล้วเขาก็ไม่สบาย

แต่เขาปวดอยู่ ครูให้ไปนอนเขาไม่ยอมนอนไปบอกหนูว่าเรียนให้เก่งๆ เนี่ยสวัสดีค่ะ

ทีนี้คุณแม่ของน้องน้ำค่ะนางสาวนงเยาแดนเมืองแทนก็บอกว่า
เห็นเพื่อนของน้องน้ำมากราบศพก็ดีใจนะคะ
คิดว่าลูกสาวก็คงดีใจเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็นำเอกสารไปแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ
กับพันธุ์ตำรวจโทประมวลทองภูรองผู้กำกับการสอบสวนสพบางพลี

ปล่อยประละเลยไม่ยอมส่งเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาล

ปล่อยให้ลูกสาวของคุณแม่ต้องปวดท้องจนอาการสาหัสและเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
แล้วคุณแม่บอกว่ายังติดใจเรื่องของการรักษากับผลชนะสูตรศพเบื้องต้นที่ออกมาขัดแย้งกัน
เจ้าหน้าที่อนามัยบอกว่ารักษาน้องด้วยการให้ดื่มเกลือแร่และให้ยาแก้ปวดท้อง
แต่ผลชนะสูตรเบื้องต้นบอกว่า น้องร่างกายขาดเกลือแร่และมีภาวะลำไส้อักเสบ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าทางอนามัยให้น้องน้ำดื่มเกลือแร่จริงๆทำไมร่างกายของน้องน้ำถึงขาดเกลือแร่จากผลการชนะสูตรในเบื้องต้น
ส่วนที่เจ้าหน้าที่ประเมินอาการน้องน้ำว่าอยู่ในประเภทที่รอรับการรักษาได้คุณแม่บอกว่า
ขนาดแม่ไม่ได้เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นชาวบ้านเนี่ยยังดูออกเลยว่าน้องน้ำอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ
ความคิดของคุณแม่ว่าน้องเขาเหมือนแบบ คือเขารุนแรงแล้วอะนะความคิดคือเขาเขาไม่ควรเขาเขาก็น่าจะไม่รอดแล้วอะคุณคุณไม่สมควรปล่อยไว้นะ ที่ความความคิดของแม่คิดอย่างนี้คำพูดอาจจะไม่ค่อยคือความศึกษาน้อยอะเนาะ
ขอความเป็นธรรมนิดนึงนะคือว่าอยากจะพอคือติดใจเรื่องของน้ำเพชรอะค่ะ
คือ ทางอนามัยเขาควรจะส่งน้องไปเร็วกว่านี้
ไม่งั้นน้องคงไม่ต้องเสียชีวิต เพราะว่าสาเหตุการตายน้องมัน มันผิดประเด็น
คือคำพูดเขาว่าน้องไม่มีเกลือแร่ใช่ไหมคะแล้วก็ติดเชื้อในเชื้อใน
ลำไส้มันไม่ใช่จากทางกระทรวงที่เขาตอบมาคือเขาบอกว่าให้น้ำเกลือน้อง
แล้วก็เช็ดตัวหยดน้ำเกลือน้องที่ปากตลอดแล้วทำไมบอกว่าขาดเกลือแร่

ทางครอบครัวของน้องน้ำนะคะก็เลยฝากสื่อค่ะบอกว่าฝากไปถึงมูลนิธิปวีนา
ให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อยในเรื่องของทางคดีความนะคะแล้วก็เรื่องของการเรียกร้องความเป็นธรรม
เพราะว่าทางครอบครัวไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายอะไรแล้วก็ไม่รู้กระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะ
คุณแม่บอกว่าจะยังไม่เผาศพน้องนะคะถ้ายังไม่มีความชัดเจนแล้วก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องนี้ค่ะ อืม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางฉลง

ห่างจากโรงเรียนแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ
พบว่าช่วงนั้นก็มีผู้ป่วยมารักษาสองสามคน

แต่ว่าทางอนามัยเขาก็อนุญาตให้ผู้สื่อข่าว
เข้าไปดูห้องที่เกิดเหตุได้นะครับ
ห้องที่น้องน้ำไปรักษาตัวในวันเกิดเหตุนะครับ
ส่วนผู้มนุยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บางฉลง
แล้วก็พยาบาลวิชาชีพที่รักษาน้อง

วันนี้ไปพบสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ปกติแล้วที่อนามัยแห่งนี้แพทย์จะเข้ามาตรวจผู้ป่วยทุกวันพฤหัส
ส่วนวันอื่นจะมีพยาบาลวิชาชีพ
แล้วก็เจ้าหน้าที่คอยดูแลประเมินอาการผู้ป่วย
วันเกิดเหตุมีครูมาส่งน้องน้ำแล้วครูก็กลับไปสอนต่อที่โรงเรียน

ถ้ามีเด็กมาครูก็พามาส่งแล้วครูก็กลับไปสอนต่อ
ส่วนพยาบาลวิชาชีพคนที่ดูแลน้องน้ำในวันเกิดเหตุ
ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เช่นเดียวกับทันตแพทย์ที่เจอน้องน้ำกับแม่
แล้วก็อาสาขับรถพาไปส่ง
แต่ว่าส่งแค่ขึ้นรถแท็กซี่ที่ปากซอยเนี่ย

โดยบอกว่าวันเกิดเหตุทันตแพทย์คนนั้นกำลังจะกลับบ้านพอดี
เห็นแม่กับเด็กกำลังยืนรอรถแท็กซี่อยู่ที่อนามัย
ก็เลยอาสาไปส่งขึ้นรถให้

พี่ได้คุยกับพี่ที่เป็นพยาบาลที่ดูน้องไหม

ตอนนี้เขาก็น่าสงสารนะคะ
เพราะว่าไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้น
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่พี่การันตีได้เลยค่ะ
น้องทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็มีจิต
คือมีมนุษยธรรมมีอะไรหลายอย่างครบค่ะ
น้องก็เสียใจมาก ก็แย่ไปเลยอะค่ะ

ฟังข่าวแล้วพี่เสียใจแทนเขามากเลย
หมอฟันจะกลับบ้านแล้วจะแวะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดระบิน
แล้วเสร็จแล้วก็คนไข้หารถไปยังไม่ได้
ก็ปรารถนาดีว่าตรงนี้ไม่มีรถหรอก
ก็เลยไปด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ไปปล่อยกลางทางค่ะ
เจอแท็กซี่ก่อนแล้วก็เรียกรีบให้ขึ้นแท็กซี่
เพราะหมอฟันขับรถไม่ได้เก่งมากที่จะไปออกถนนข้างหลังนั่นนะคะ
แล้วมันจะช้าแค่นั้นเอง
แกจะแกจะขับอยู่แค่นี้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นแฟนก็จะมาขับรถกลับไป

ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
ข่าวก็เลยว่าเอาไปทิ้งเอาไปอะไรไม่ใช่
ด้วยความปรารถนาดีแท้เลย
พี่สงสารเขามากเลยเขาก็แย่เลยตอนนี้
เรียกแท็กซี่ก่อนมีแท็กซี่ก่อนแล้วแม่เขาก็รู้อยู่

หมอฟันเนี่ยคือจะขับรถออกประตูแล้วหันมา
เอ้าจะไปไหนทำไมเหรอเรียกแท็กซี่
ก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่มีจากแท็กซี่ตอนนี้สี่โมงเย็น
ไปไปด้วยกันเดี๋ยวไปใกล้ตรงที่มีรถ
เขาก็เลยไปทางก่อนถึงตลาดนัดเรือบิน
ก่อนจะออกถนนแท็กซี่มันจะเยอะ
อันนี้คือกรณีที่เรื่องมีแพทย์หรือไม่มีแพทย์ดูแลอาการน้องนะ
เรื่องหมอฟันที่ทำไมไม่ไปส่งถึงโรงพยาบาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ที่เดียวกันเขาก็ชี้แจงว่าอย่างนี้
แต่มันมีความติดใจก็คือเรื่องการให้เกลือแร่
กับเรื่องระยะเวลาที่น้องอยู่ที่อนามัย
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เอาเรื่องของเกลือแร่ก่อนได้ชี้แจงถึงประเด็นที่แม่ของน้องน้ำเนี่ย
ยังติดใจเรื่องผลการชนะสูตร ศพน้องน้ำและพบว่าเกลือแร่ในร่างกายเนี่ยไม่มีเนี่ย
ทางรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
การขาดเกลือแร่ในร่างกายต้องไปดูว่าขาดระดับไหนและเกลือแร่ตัวไหนด้วย
การเติมเกลือแร่แบบกินเข้าไปตามที่ทางอนามัยเขาบอกว่าให้แล้วเนี่ย
จะสามารถช่วยได้ก็คือระดับหนึ่ง
แต่หากเด็กขาดเกลือแร่ปริมาณมากการกินเข้าไปอย่างเดียวอาจไม่พอนะฮะ
เรื่องนี้ต้องรอผลชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
ซึ่งจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็สามสัปดาห์นะฮะ
ส่วนเรื่องระยะเวลาที่น้องน้ำมาอยู่ที่อนามัยนะครับ
ทางรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
บันทึกของอนามัยระบุว่าเวลาที่เด็กเข้ารับการรักษาเนี่ยคือบ่ายสองนะฮะ
แล้วแม่เด็กมารับตอนสี่โมงเย็นรวมแล้วเด็กอยู่ที่อนามัยเพียงสองชั่วโมงเท่านั้นไม่ใช่สี่ชั่วโมง
แต่แม่บอกว่ามาเที่ยงครึ่งแล้วแม่มาถึงสี่โมงครึ่งนะ
ซึ่งทางรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าที่นับสี่ชั่วโมง
อาจจะเป็นการนับรวมจากเวลาที่เด็กบอกครูว่าปวดท้องแล้วก็อาเจียนออกมาที่โรงเรียน
และจากบันทึกของโรงพยาบาลบางพลีก็ระบุว่าเด็กไปเข้ารับการรักษาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
นั่นเท่ากับว่าสี่โมงออกจากอนามัยใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมงถึงโรงพยาบาลก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งเมื่อถึงโรงพยาบาลตามคำให้การของแม่ก็คือเด็กมีอาการช็อกแล้ว
เรื่องของการขาดเกลือแร่ในร่างกายเนี่ยก็มีมีหลาย ๆ ระดับ คืออันแรกเนี่ยคือเกลือแร่เนี่ยมีหลายตัวในเลือดของเรานะครับในในร่างกายของเรา
อันที่สองก็คือการระดับการขาดเนี่ยก็มีหลายๆระดับนะครับถ้าจะแยกง่ายๆก็คือขาดระดับน้อยระดับปานกลางและระดับรุนแรง นะครับคือการเติมเกลือแร่โดยแบบกินเข้าไปเนี่ยนะครับมันอาจจะไปช่วยในเรื่องของเติมเกลือแร่เข้าไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่า คนไข้ขาดอยู่เยอะแล้วเราเติมเข้าไปโดยการกินเนี่ยมันไม่พอหลังจากที่ชนะ
หรืออะไรใดแล้วเนี่ยพบว่ายังมีการขาดเกลือแร่อยู่ก็เป็นไปได้เพราะว่าต้นทุนตอนแรกเนี่ยคือเกลือแร่ในร่างกายมันผิดปกติมากอยู่แล้วเราเติมเข้าไปแล้วมันยังไม่พอยังแก้ไม่ได้ยังแก้ภาวะนี้ไม่ได้
อีกหนึ่งประเด็นค่ะประเด็นนี้สำคัญมากเลย
ก็คือกรณีการประเมินอาการของผู้ป่วย
ว่าประเมินยังไงว่าฉุกเฉินประเมินยังไงว่ารอคอยการรักษาได้เนี่ยค่ะ
ก็มีคำชี้แจงมาแบบนี้นะคะว่าเจ้าหน้าที่จะมีการประเมินอาการเบื้องต้นของผู้ป่วย
ว่าอยู่ในประเภทฉุกเฉินหรือไม่มีสองข้อหลักคือ
การดูสัญญาณชีพซึ่งแบ่งเป็นสี่ข้อ
คืออุณหภูมิในร่างกาย ชีพจร การหายใจ และความดันโลหิต

ข้อสองก็คือดูจากปัจจัยภายนอกว่าผู้ป่วยตัวซีดปากซีดหรือว่ายังรู้สึกตัวดีอยู่หรือเปล่า

ส่วนเรื่องที่ให้พยาบาลวิชาชีพมาตรวจอาการเด็กนั้นนะคะ
ก็มีคำชี้แจงมาว่าก็ยอมรับว่าบุคลากรสาธารณสุขมีไม่เพียงพอ
แล้วก็ทำงานภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดค่ะ

เพราะว่าโดยโดยปกติแล้วเนี่ยในสถานีอนามัยเนี่ย
ด้วยความที่ว่า ผมว่าอนามัยน่าจะเกือบทั่วประเทศนะครับที่ไม่มีหมอประจำอยู่แล้ว
แต่ว่าเราจะมีการจัดบริการคือให้หมอไปช่วยตรวจที่อนามัย

แต่คนที่ปฏิบัติงานจริงที่อยู่ที่อนามัยตลอดเนี่ยก็คือเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ต้องยอมรับว่า บุคลากรสาธารณสุขเราเนี่ยยังไม่เพียงพอ
ขาดแทบทุกที่นะครับ
ตั้งแต่ระดับอนามัยตั้งแต่โรงพยาบาลเองก็ขาดนะครับ
คือโดยกรอบอัตรากำลังที่เราควรจะมีกับสิ่งที่เรามีจริงเนี่ย
มันยังห่างกันค่อนข้างเยอะ นะครับ
ทั้งทุกระดับทั้งแพทย์พยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข
ไม่พอเลยเพียงแต่ว่าแก็บที่ห่างกันเนี่ย
วิชาชีพบางโรงพยาบาลอาจจะมากอาจจะน้อย
แต่โดยรวมแล้วผมว่าทั้งประเทศ
ขาดหมด อุปกรณ์ค่ะ
ปกรณ์แล้วแต่ที่ครับแล้วแต่ที่
แล้วแต่อย่างบางที่ก็จะขาดบางอย่างอะไรทำนองนี้
แต่ในเชิงของอุปกรณ์ในเรื่องของการรักษาก็ยังขาดอยู่ดี

เพราะว่าต้องยอมรับว่าจริงคืองบประมาณในระบบมันไม่พอ

รองในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบอกว่าเราต้องยอมรับความจริง
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าอนามัยแห่งนี้ที่บางฉลงเนี่ย

นั่นเท่ากับว่าประชาชนคนไทยก็ต้องเลือกเข้าอนามัยวันที่หมอมาอย่างนี้
แล้วเราจะเลือกป่วยได้ไหมว่าเราจะป่วยวันไหน
ให้ตรงวันกับที่หมอมามันเลือกไม่ได้ไง
ก็ระบบมันเป็นอย่างนี้บุคลากรมีแค่นี้ไงเจ้าหน้าที่เขาบอก
นี่ก็เลยยอมรับว่าศักยภาพของพยาบาลวิชาชีพมีความรู้ความสามารถไม่เท่าเทียมกับแพทย์
แต่ข้อปฏิบัติที่ทำกันมาโดยตลอดก็คือการวางแนวทางในการดูแลรักษาคนไข้ในกลุ่มโรคต่าง
ใช้มาตรฐานในการดูแลเหมือนกันเพื่อเป็นการรักษาเบื้องต้นถ้าคนไข้อาการไม่ดีขึ้นหลังรักษาเบื้องต้นถึงจะส่งต่อให้โรงพยาบาล
ซึ่งถ้าไม่ดีขึ้นก็จะส่งต่อให้โรงพยาบาลทันทีก็เลยจะบอกว่าพยาบาล
ที่เป็นคนมาตรวจเด็กเนี่ยก็อาจจะความรู้ความสามารถไม่เทียบเท่ากับหมอก็เลยอาจจะ
เขาติดใจญาติเขาติดใจไม่ใช่แค่เรื่องการประเมินไม่ประเมินอะไรพวกนี้นะฮะ
สิ่งหนึ่งก็คือทำไมไม่ปล่อยเด็กไปโรงพยาบาล
เพราะมีเพื่อนของแม่บอกว่าเดี๋ยวพาไปเองก็ได้
แต่ทางอนามัยบอกว่าไม่ได้ต้องมีคุณพ่อคุณแม่เซ็นให้

มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าอยู่กี่ชั่วโมง
อาการแบบไหนอะไรยังไงประเมินว่ายังไง
แต่เขาก็มีเพื่อนของแม่บอกว่าเดี๋ยวเขาพาไปโรงพยาบาลเองก็ได้

เขาต้องปิดโทรศัพท์พ่อเขาทำงานที่ต่างจังหวัด ที่ปทุมนะเนี่ยตรงเนี้ยมันหลายเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องแค่พวกนี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องน้ำนะครับ
เด็กหญิงอายุเพียงแค่หกขวบอยู่ชั้นปหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราจะทำเป็นกราฟิกเพื่ออธิบายภาพให้ท่านเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ
ช่วงบ่ายวันที่สิบกันยายนนะครับ
เด็กหญิงน้ำเพชรอุดมกันหรือว่าน้องน้ำมีอาการปวดท้องอย่างหนัก
ครูประจำชั้นที่โรงเรียนก็เลยพาน้องน้ำไปรักษาอาการปวดท้อง
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือว่ารอพอสตบางฉลงนะครับ
ห่างจากโรงเรียนห้าร้อยเมตร
มีนายเลิศชายใจทัศน์ครูพระศึกษาขี่จักรยานยนต์พาน้องน้ำซ้อนไปนะครับ
แล้วก็มีนางสรินนานินโตซึ่งเป็นครูประจำชั้น
เดินทางไปที่รอพอสตบางฉลงด้วยกันนะครับ
เวลาบ่ายโมงห้าสิบแปดนาที ก็เดินทางมาถึง พยาบาลวิชาชีพ

จากนั้นได้ให้น้องดื่มเกลือแร่แล้วก็ให้ยาแก้ปวดนะฮะ
เป็นยาแก้ปวดท้องแล้วก็ให้นอนดูอาการ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของพยานแวดล้อมต่างนะ
ระหว่างนำตัวน้องน้ำเข้ารับรักษาการอาการป่วยนะครับ
ครูประจำชั้นก็พยายามโทรศัพท์แล้วก็ส่งไลน์ไปด้วย
แจ้งอาการน้องน้ำให้กับนางนงเยาซึ่งเป็นแม่ได้รับทราบ

ครูก็เลยกลับไปสอนที่โรงเรียนก่อน
เพราะว่าคุณแม่ทำงานเป็นแคดดี้สนามกอล์ฟ
คุณแม่บอกว่าที่ทำงานเขาก็ไม่ให้ใช้โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ
กระทั่งเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาแม่ของน้องน้ำก็เลิกงาน
ก็มาเปิดโทรศัพท์ก็เห็นไลน์นะฮะ
เห็นโทรศัพท์ที่เข้ามารู้ว่าลูกป่วย
ก็รีบเดินทางมาที่รอพอสตบางฉลง

พอมาถึงเนี่ยแม่บอกว่าโอ้โหเห็นลูกอาการไม่ดีเลย
คือปากเขียวตัวซีดหมดนะฮะหมดสตินะครับ
ก็เลยรีบอุ้มลูกสาวลงมา
เพื่อจะพาไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด

ระหว่างนั้นตอนที่จะต้องไปเรียกแท็กซี่เนี่ย

กำลังขับรถจะกลับบ้านพอดีนะฮะ

บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งขึ้นแท็กซี่
เนื่องจากบริเวณของรอพอสตบางฉลงเป็นซอยแคบ
ยังไงก็ไม่มีแท็กซี่วิ่งผ่านเข้ามา

แล้วก็ให้แม่ของน้องน้ำกับน้องน้ำเรียกแท็กซี่ต่อไปนะครับ

ตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากโรงพยาบาลบางพลีประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้น
แต่เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายแทนอยู่ ใช่ค่ะ
บอกว่าเขาก็ขับรถไม่ค่อยแข็ง

เจอแท็กซี่พอดีก็เลยหยุดเรียกให้นะครับ
สองแม่ลูกก็เรียกแท็กซี่จากจุดตรงนี้นะครับ
แล้วก็ต่อไปยังโรงพยาบาลบางพลีนะครับ
ช่วงเวลาดังกล่าวการจราจรก็ค่อนข้างติดขัดนะฮะ
ก็ไปถึงหมอเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งระหว่างนั้นน้องน้ำก็เกิดอาการชักเกร็ง
ศีรษะไปกระแทกกับโครงเหล็กหัวเตียงจนปูดบวมด้วย
แล้วแพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของน้องน้ำไว้ได้
โดยระบุว่าน้องน้ำเสียชีวิตก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนการชนะสูตรศพของน้องน้ำนะครับ
เรื่องต้นแพทย์ระบุสาเหตุว่าเสียชีวิตจากการขาดเกลือแร่
และติดเชื้อในลำไส้จนลำไส้อักเสบ
อันนี้คือการชนะสูตรศพเบื้องต้นของน้องน้ำนะคะ
แต่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ที่ทางครอบครัวน้องน้ำขอความเป็นธรรม
ก็มีการชนะสูตรเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็จะมีการแสดงความรับผิดชอบพร้อมให้ความเป็นธรรม
ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีเรื่องไหนสำคัญกว่าเรื่องไหน

แล้วก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย

ใช่ไหมผลชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ